กับอันแรกก่อนที่จะมีคลิปทนายก็คือคลิปของอธิบดีผู้พิพากษา
แถมยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของทุจริตด้วยภาคแปดที่เกิดขึ้นที่ทุ่งสงศ์นะคะ
ล่าสุดเนี่ยมีความคืบหน้าแล้วนะคะสำหรับการตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบ
ซึ่งคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมมีมติบอกว่าให้ทราบผลเนี่ยเจ็ดวัน
นายสารวุฒิเบนจกุลเลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรมออกมาเปิดเผย
หลังประชุมคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมนะคะว่า
ที่ประชุมมีมติแล้วให้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
นายไกรรัฐวีระพัฒนาสุวรรณ
ต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้อ้างตัว
เขาเป็นอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปดจริงๆ
แล้วก็ถูกตั้งคณะกรรมการสอบแล้ว
ซึ่งสารยุติธรรมจะตรวจสอบข้อเท็จจริงให้รอบด้านเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
มีการเซ็นหนังสือลงวันที่ สิบ พฤษภาคม
ให้นายไกรรัฐชี้แจงรายงานข้อเท็จจริงตามเรื่องที่ปรากฏ

ซึ่งนายไกรรัฐก็ทำหนังสือชี้แจงรายงานข้อเท็จจริงกลับมาในวันเดียวกันนั้นเลย
ซึ่งการประชุมวันนี้ก็มีการนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมด้วย
แล้วก็เลยออกมาเป็นมติตั้งคณะกรรมการค่ะ
สำหรับการตรวจสอบเนี่ยนะคะคณะกรรมการก็จะมีการสอบสวนเลยว่า
พฤติการหรือข้อมูลที่ปรากฏรวมทั้งคำชี้แจงของนายไกรรัฐ
เข้าข่ายมีมูลที่จะกระทำผิดวินัยหรือเปล่า

ก็จะต้องส่งผลการสอบข้อเท็จจริงไปยังคณะอนุกรรมการตุลาการศาลยุติธรรม
ให้พิจารณากลั่นกลองทำความเห็นส่งคณะกรรมการตุลาการพิจารณาต่อไป
คาดว่ากระบวนการทั้งหมดน่าจะแล้วเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ขณะเดียวกันในเฟซบุ๊คส่วนตัวของสิบตำรวจตรีเอกพลจุ้ยสองแก้ว
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่เขาใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่าเอกพลจุ้ยสองแก้ววงเล็บโกแท็กโซเซเนี่ยนะคะ
ก็มีเพื่อนในเฟซบุ๊กมีคนในโลกโซเชียลมาแสดงความคิดเห็นชื่นชม

ล่าสุดสิบตำรวจตรีเอกพลลงภาพใน เฟซบุ๊ก ตัวเองนะคะ
เป็นภาพช่อดอกไม้ขนาดใหญ่ที่ทางผู้อำนวยการโรงเรียนเก่า
ของสิบตำรวจตรีเอกพลเนี่ยส่งมาให้กำลังใจถึงสภ.ทุ่งใหญ่เลยทีเดียว